กรณีที่แมวพันเปอร์เซียไปถูกฆ่ายัดถุงดำก่อน
แล้วยัดถังขยะอีกทีเอาล่าสุดเลยดีกว่า
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ

ทำให้แมวตายยังไงอะกระทืบครับ
กระทืบแมวแล้วเอาหัวฟาดพื้นจนตายฮะ
โอ้โหผมไม่รู้ว่าเจ้าของแมวเขาได้ยินแล้ว

ทำไมถึงทำขนาดนั้นนะโกรธคุณวราพร

แล้วไปฉี่ใส่พรมบ้านเขา
ล่าสุดวันนี้นะครับตำรวจสพม่วงงาม
ดำเนินคดีกับนางเยาวลักษณ์บุญซุ่ม
อายุสี่สิบสี่ปีสองข้อหา
คือเสพยาเสพติดและทารุณกรรมสัตว์
โดยควบคุมตัวส่งสารจังหวัดสงขลาครับ
นางเยาวลักษณ์ยืนยันว่าไม่ได้จงใจฆ่ากาฟิล
แต่มันเป็นอุบัติเหตุขับรถทับแมวตายตอนแรก

เธอไม่ได้ทำทารุณกับแมวเลย
ไม่ได้จับแมวฟาดนะครับ

ฉันยังเอาแมวมาอยู่ด้วยเลย

เพราะว่าเขาแมวเขาเข้ามาในบ้านหนูเอง

ครับ ค่ะ อ่าแมวแมวเข้ามาในบ้านแล้ว

ไม่ได้ทำอะไรกับเขาเราขับรถเหยียบแมวเขา ครับ แต่ว่าอยู่ในพื้นที่
เรานะคะ แค่นั้นค่ะ

มีการจับฟาดจับอะไรด้วยไหม ไม่มีค่ะ

พี่เขาหาว่าหนูบูชาบูชายันด้วยเลือดแมว
องค์แม่กวนอิมองค์องค์พวกนี้

บูชายันกับองค์องค์เทพมันไม่ใช่

เท่าที่ทราบจากตำรวจนะครับ

เพื่อนบ้านคู่กรณีรับสารภาพเอง

แล้วเอาหัวแมวฟาดพื้นจนแมวขาดใจตายครับ
โมโหแมวเข้ามาแล้วมาฉี่ใส่พรมบ้านเธอนะครับ

แม้ว่าจะจับตัวไปแล้วแต่ชาวบ้านกลัวครับ
ชาวบ้านบอกว่ายังไงเอาลองไปฟังชาวบ้านหน่อยฮะ
เขาให้การว่าเขารับสารภาพ
ว่าเขากระทืบแล้วหัวฟาดกับพื้น ครับแม่หัวฟาดพื้น ค่ะ แล้วจน

เพราะว่าแมวไปฉี่ที่หน้าบ้านเขา
ใส่พุงเขาแล้วเขาก็เกิดโทษะโมโหแล้วเขาก็ทำ
จริงนะคะไม่อยากให้ประกันตัวเลยค่ะ

เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาทำอะไรอีก

ตอนนี้เขาฆ่าแค่สัตว์แต่ต่อไปเรายังไม่รู้เลย
คุณผู้ชมครับตำรวจยังพบว่านางเยาวลักษณ์ผู้ก่อเหตุ
มีประวัติเป็นโรคไซโคพาร์ทมันเป็นยังไงอะ
คุณผู้ชมเป็นกลุ่มโรคบุคลิกภาพผิดปกติครับ

ญาติมาขอประกันตัวนะแล้วก็เตรียมจะส่งรักษาอย่างเร่งด่วนนะครับ
อย่างไรก็ตามจะติดตามผลการดำเนินการส่งฟ้องศาลต่อไปครับ